กลับมาติดตามข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กับเราสามคนกันต่อค่ะคุณผู้ชม
ดูประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการรับน้องหน่อยว่ากันอย่างนั้นนะคะ
แต่ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรคุณผู้ชมลองดูรายละเอียดกัน
ที่จังหวัดภูเก็ตเขาไปร่วมกิจกรรมกับทางรุ่นพี่

ซ่อมในกิจกรรมรับน้องจนเสียชีวิต

แต่ทีนี้ข้อมูลคำชี้แจงเนี่ยน้องมิ้นนะ

ไปดูกรณีที่มีการแชร์ภาพ

เรียกร้องให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีการเสียชีวิตของนางสาวพรพิพัฒน์

คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์

หลังจากที่เกิดอาการช็อกหมดสติ
และเข้ารับการรักษาตัวที่ห้อง

พร้อมทั้งระบุว่านางสาวพรพิพัฒน์

รุ่นพี่ลงโทษด้วยการให้
วิ่งจนเกิดอาการช็อก เหตุมาจากการซ่อมของรุ่นพี่และเสียชีวิต
ในเวลาต่อมา ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากรวม
สั่งให้น้องมิ้นวิ่งจนเกิดเหตุการณ์นั้นด้วยก็เป็นความ
เคลื่อนไหวของโลกโซเชียลนะคะส่วนความคืบหน้าเมื่อวานนี้
สิงหาคมที่สพเมืองภูเก็ตญาติของนางสาวพรพิพัฒน์ก็
นำโดยนางสาววิลาวันเอียดธรรมค่ะซึ่งเป็นพี่สาวมา
พบกับตำรวจเพื่อที่จะแจ้งความพร้อมขอให้ตำรวจตรวจสอบ
สอบสวนสาเหตุการเสียชีวิตของน้องมิ้น หลังจากที่มีข้อ
มูลพบว่าอาจารย์ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้แจ้งข้อมูลมา
แบบนึงนะคะส่วนข้อมูลจากเพื่อนของน้องก็บอกอีก
แบบหนึ่งคือมันไม่สอดคล้องกัน ส่วนพี่สาวของผู้เสีย
ชีวิตของน้องมิ้นเนี่ยนะคะยืนยันว่าความเห็นของหมอที่
บอกว่าเลือดออกในช่องปอดมีอาการหนัก ขัดแย้งกับตามที่
ทางมหาวิทยาลัยแจ้งว่าเกิดจากอาการเป็นลมจากการวิ่ง
เพียงหนึ่งรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเท็จจริงคำชี้แจง
การให้ข้อมูลเนี่ยไม่ตรงกันทางญาติก็เลยยังเคลือบแคลง
สงสัย ใช่มหาลัยบอกว่าวิ่งหนึ่งรอบใช่ไหมทีนี้
เมื่อวานตอนบ่ายนะคุณชิสาเขามีการเชิญพวก
กลุ่มเชียร์ลีดเดอร์ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยให้ ปากคำแล้วจากการ ค่ะ
สอบสวนเนี่ยคือเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ของกลุ่มสี
ชมพูอยู่มีรุ่นน้องปีหนึ่งสิบเอ็ดคนมีรุ่นพี่
สี่คนคือรวมกันเป็นสิบห้าคนแล้วก็ซ้อมเต้นตามท่ามี
ข้อตกลงนะถ้าเกิดน้องเต้นผิดจังหวะจะต้องวิ่งรอบ
ลานจอดรถหนึ่งรอบทีนี้พอซ้อมเสร็จก็มีการดื่มน้ำมีการพักผ่อนใช่ไหม
พอมาทุ่มนึงเนี่ยก็เลยจะเริ่มวิ่งรอบลานจอดรถ
แล้วเขากำหนดจำนวนวิ่งคือแปดรอบ
ทีนี้พอน้องมิ้นวิ่งถึงรอบที่หกเป็นลมหมดสติ
แล้วพี่ก็เลยช่วยกันประถมพยาบาลแจ้ง หนึ่งหกหก
แล้วก็ทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่รีบส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแจ้งไปทางญาติ
เห็นไหมพูดไม่ตรงกันแล้วมหาวิทยาลัยหนึ่งรอบแต่พี่บอกแปดรอบ นะ
ทีนี้ญาติก็บอกว่าอยากจะให้ไขความจริงเลยไปพบกับตำรวจ
อย่างแรกคือลงบันทึกประจำวันเอาไว้
โดยอยากจะให้ทางอาจารย์และรุ่นพี่มาบอกด้วยเหมือนกัน
เป็นการขอข้อเท็จจริงขอคำยืนยันนะคะ
โดยนางสาววิลาวันเอียดดำอายุสามสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของน้องมิ้นเนี่ยนะคะ
บอกว่าจากการสอบถามเนี่ยเพื่อนเนี่ยเล่าเหมือนที่คุณอาริยาบอกเลยนะคะ
คือทำโทษให้วิ่งแปดรอบเนื่องจากว่าน้องมิ้นมาสาย
หลังจากที่ไปทำกิจกรรมกีฬาสีของมหาวิทยาลัย
ส่วนเรื่องที่ทางมหาวิทยาลัยออกมาชี้แจง
ญาติบอกว่ายังไม่มีความชัดเจนเท่าที่ควร
โดยเฉพาะข้อมูลการทำกิจกรรมต่างของรุ่นพี่ในคณะ
และยังไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรกับน้องบ้าง
คือก็ต้องมองคนละมุมเพราะทางมหาวิทยาลัยก็คง
ไม่อาจจะทราบว่าแต่ละกลุ่มแต่ละคณะ

แต่คือทางญาติก็คาดหวังอยากจะให้ทางมหาวิทยาลัยชี้แจงให้ชัดเจนขึ้น
พร้อมทั้งยืนยันด้วยว่ายังไม่รับศพน้องมิ้นมาประกอบพิธีทางศาสนา
เนื่องจากแพทย์เนี่ยจะชนะสูตรศพน้องมิ้นตรวจชิ้นเนื้อ
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดก่อนนะคะ ที่น้องเข้าโรงพยาบาลแล้วคุณแม่เห็นสภาพน้องคือคุณแม่ เพ้อตลอดค่ะเพ้อหาน้องตลอดแล้วคุณแม่สลบฟื้นขึ้นมาก็ยังเพ้อหาน้องตลอด ซึ่งถามอยู่แค่ว่า มิ้นไปไหน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อน้องเสียชีวิตไปแล้ว
คือคือจะจะเอาอะไรมากมายก็ไม่ได้นะคะ
ทำได้แค่เรียกความยุติธรรมแล้วก็ความเป็นธรรมให้กับน้อง

ก็ยังไม่ไม่เท่าที่ควรนะคะ
เพราะว่าคำตอบยังไม่ได้ ว่าน้องเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร
เรายังไม่ได้ภาพกล้องวงจรปิด
เพราะฉะนั้นก็คงต้องรอข้อมูลจากทุกฝ่ายกันต่อไปนะคะ
ส่วนทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรหิรันประสานการ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ตบอกว่า
หลังเกิดเรื่องเนี่ยก็ได้ให้ความช่วยเหลือเยียวยา
กับครอบครัวเป็นเงินเบื้องต้นหนึ่งแสนบาท
และติดต่อประสานงานกับทางครอบครัวของนักศึกษาที่เสียชีวิตแล้วนะคะ
พร้อมกันนี้ค่ะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน
ท่านอธิการบอกว่าถ้าพบว่ามีความผิดก็จะลงโทษทางวินัยต่อไปนะคะ
พร้อมทั้งชี้แจงด้วยว่าการสูญเสียครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากกิจกรรมการรับน้องใหม่
แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมกีฬาสีของคณะที่กำลังจะจัดขึ้นเร็วนี้
ขณะที่ทางด้านนายดวงฤทธิ์เบนจาธิกุลชัยรุ่งเรือง
สียใจมายังครอบครัวพร้อมทั้งยังกำชับนะคะให้มหาวิทยาลัย
ทุกแห่งช่วยดูแลตรวจสอบเรื่องของการจัดกิจกรรม
ต่างๆแบบนี้เพราะบอกว่ามหาวิทยาลัยควรจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองจึงไม่ควรให้มีเหตุการณ์แบบนี้ ก็ย้ำเตือนรวมถึงให้ความช่วยเหลือไปด้วยนะคะ อืม ค่ะ